ไอ้ตัวผู้ชายเพื่อนผู้ชายสองคนอะ มันกินเบียร์เข้าไป มันเริ่มเมาได้ที่ก็เริ่มกอล้อกระติก ครับ
ผู้หญิงคนนั้นเจ้าของบ้านเริ่มแล้วเริ่มจะเข้าโอเข้า เอาละ ตอนนั้นอะ มีเสียง โครมพังเข้ามา โอ้ อืม
เป็นเสียงคนคนบุกเข้ามาในบ้าน เป็นคนที่บุกเข้ามาเป็นคุณลุงรูปร่างเหมือนในพรานอะ
มาถึงแกไม่พูดพร่ำทำเพลงแกยกปืนสอง แกลั่นไกลเปี้ยงเลย ครับ
คนที่โดนยิงคือผู้หญิงเจ้าของบ้าน
พอแกหันมาเฮ้ยไอ้นู้นมันหายไปไหนแล้ววะอืม
จะถามหาคุณผู้หญิงเมื่อกี้ปรากฏไม่อยู่แล้ว

สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคมบังหวะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ

เราก็มีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอน
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
ไปพร้อมกันที่ ยูทูบไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้น
ฝากชาวสถานีผีดุทุกท่าน
จะได้ไม่พลาดรายการดีอย่างสถานีผีดุของเราครับ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน
ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
เกิดขึ้นกับคนรอบตัวหรือไปได้ยินได้ฟังมา
เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือว่าเกิดขึ้นที่ต่างประเทศได้หมดเลยนะครับ
และวันนี้สถานีผีดุของเรานั้นมีนักเล่าที่เขามีความช่ำชองในเรื่องราวของทางประเทศญี่ปุ่นครับ
จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นและวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ
เขาจะนำเรื่องของตำนานเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นมาฝากพวกเราชาวสถานีผีดุในเดือนฮาโลวีนแบบนี้
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปสัมผัสความลึกลับของเรื่องเล่าในประเทศญี่ปุ่นพร้อมๆกันเลยครับ
วันนี้ผมเริ่มต้นกันด้วยภาษาญี่ปุ่นครับ อย่างที่บอกครับว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ย
เป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าเป็นที่กล่าวขานของทางประเทศญี่ปุ่น
ไม่ว่าจะเป็นตำนานเมืองหรือจะเป็นตำนานหมู่บ้าน
คงจะไม่ต้องสงสัยนะครับว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้จะเป็นใคร
วันนี้สถานีผีดุของเรายินดีต้อนรับคุณพีเคครับ

เมื่อกี้ผมแอบถามคุณพีเคไปแล้วว่าเฮ้ยทำไมคุณพีเค จะชอบเอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางประเทศญี่ปุ่นมาเล่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพราะว่าชอบศึกษาหรือ
ก็น่าจะชอบก่อน ชอบ ชอบ
ทั้งหมดเกี่ยวกับญี่ปุ่นทั้งเริ่มจากพวกการ์ตูนการ์ตูนก่อนเลย มังงะอนิเมะ
อนิเมะมาก่อนแล้วก็ มาเรื่องผีนี่ก็พวกพวกโยไคทั้งหลายพวกตำนานเมืองสมัยใหม่
ของเขามีมาเรื่อยเรื่อยเพราะทั้งของโบราณก็มีของที่เพิ่งเกิดก็มี
ของใหม่ๆอย่างไอ้อะไรนะ ผีสาวปากชีทั้งหลาย อันนี้ใหม่เหรอ?
ถือว่าใหม่นะครับเพราะว่ามันเป็นของสักปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบกว่านี่เอง
แต่ญี่ปุ่นมีความเป็นมาที่ยาวนานกว่านั้น

ก็จะมีผีใหม่ผีทั้งผีเก่าผีใหม่มาเรื่อย
และที่สำคัญคือรู้จักคนญี่ปุ่น

เพราะฉะนั้นมังงะหรือว่าแอนิเมะที่เราดู
มันก็มีรากฐานมาจากตำนานเรื่องเล่าจริง บางส่วนถูกไหมฮะ
ที่เราเห็นปีศาจหรือว่าผีต่างอะไรอย่างนี้
เรียกได้ว่าดึงมาเลยหลายตัวคือดึงเอาตำนานที่มีอยู่แล้วล่ะ
เอามาใส่ในเรื่องเฉยเองบางตัว

แต่มีพื้นฐานมาจากตำนานเรื่องเล่าจริง

โอเคเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะฟังแล้ว
เรื่องนี้มันการ์ตูนหรือเปล่ามันมังงะหรือเปล่า

เพราะว่าญี่ปุ่นเขาพยายามจะสื่อสารออกมาด้วย
ความที่เขาถนัดเรื่องของแอนิเมชั่น

เขาก็ดึงเอาตำนานพวกนี้เอามาผสมผสานความทันสมัย
เพื่อให้คนเข้ามาสนใจแล้วก็เข้ามาดูเรื่องพวกนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
อาจจะคิดได้ว่าเขาฉลาดใช้ของที่เขามีอยู่แล้วด้วยอันนี้อีกข้อหนึ่ง อืม
เพราะฉะนั้น พอพอมันใช้มันเลยดูเหมือนมีเยอะ
แต่จริงก็คือเขาก็มีพอกับบ้านเรานี่แหละ
แต่วิธีการดึงมาใช้ของเขาจะมีมีเทคนิค
แล้วก็มีความตั้งใจเอามาใช้
เพราะฉะนั้นตำนานเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะฟังเอาสนุกเอาตื่นเต้น
เอาให้มันเหนือจินตนาการไปเลย
ทีนี้แขกรับเชิญของผมทุกคนคุณพีเคครับ
ผมจะถามทุกคนว่าถ้าสมมุติว่ามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของผี
มีร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณพีเคเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์?
ถ้าเชื่อไหมห้าสิบห้าสิบ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาเข้าสู่ตำนาน

เราฟังเป็นเรื่องของมังงะเป็นเรื่องของแอนิเมะก็ได้
วันนี้คุณพีเคมีเรื่องมาฝากพวกเราชาวสถานีผีดุ
ชื่อว่าป่าพิษวงศ์กับพรานลึกลับ ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงคุณพีเคเชิญเลยฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้ยินมาจากเพื่อนชาวญี่ปุ่น
คนเดิมท่านเดิม คุณเควันนะครับ ครับ ฮะ
อาจจะย้อนไปสักสามสิบถึงสามสิบห้าปีนะ
อาจจะเป็นเรื่องของคุณเคนจินะครับ
เขาก็เขาตอนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นวัยรุ่นนะฮะ
สัก สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย
แน่นอนกิจกรรมคนญี่ปุ่นที่ทำบ่อยๆเลย
ตั้งแคมป์ เดินป่า มาอีกแล้ว อ่า อ่า

สมาชิกทีมเขาจะมีอยู่ห้าคน
เป็นผู้ชายสามผู้หญิงสองคน
แต่จะเน้นที่กลัวตัวคุณเคนจิเจ้าของเรื่องนะครับ ทีเนี้ย ป่าที่ไปเนี่ยนะตอนนั้นมันเป็น
ช่วงหน้าต้นหน้าหนาวหน่อยแล้ว

เราอยากไปที่ที่ยังไม่เคยไป

คุณเคนจิก็ทักทวงเพื่อนแล้วนะ

สัตว์ที่คนญี่ปุ่นจะกลัวมากเวลาเข้าป่าเนี่ย

น่ากลัวแล้ว ไปได้ อืม

และป่าที่ไปเนาะเขามั่นใจว่าไปได้
เพราะว่ามันอยู่ติดหมู่บ้าน

คุณเคนจิสังเกตเห็นอย่างหนึ่งคือ

และขวดเหล้า วาง อืม
เป็นเครื่องเส้น เฮ้ยเหมือนบ้านเราเลยเหมือนกันนะ อ่า เพราะธรรมเนียมการไหว้คนตายเนี่ย

บางทีเขาก็จะเอาเหล้าเอาดอกไม้ไปวาง
แต่ไม่มีอาหารเหมือนบ้านเรา ส่วนมากจะเป็น อันนี้แล้วแต่แล้วแต่

จะไปชุดชุดเดียวแล้วก็จะไม่ไหว้บ่อย จะไปไหว้บ่อย
หลุมศพแบบหลุมศพนี่ต้องปีละหน แต่ไอ้จุดตรงเนี้ยบางทีก็ชุดเดียว อืม
มีครั้งเดียวแล้วก็หยุด แต่จุดที่ไปเนี่ยเยอะมาก
ดอกไม้วางเยอะมากเหล้าวางเป็นยี่สิบยี่สิบขวดเลย
แสดงว่าหมายถึงว่าไอ้วางนี่คือกระจาย
ก็ ทั่วๆไป ก็เรียงเป็นชุดไว้ฮะ
คุณเคนจิก็บอกว่าเอ้ยปกติมันไม่เยอะอย่างนี้นะ อืม
แสดงว่าจุดตรงเนี้ยคนตายเยอะ ถ้าจะมีเครื่องเส้นมากขนาดเนี้ย
ตรงนี้น่าจะเกิดเหตุเยอะ
และอันแบบว่าคนเสียชีวิตเยอะมากญาติถึงมาเยอะขนาดนี้ ครับ
แบบแบบว่าบ้านเราก็ให้เกียรติคนตายนะฮะ
ก็จากการเดินขึ้นป่าไปครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเรียบร้อยครับ
อืม ป่าที่ไม่เคยไปเนี่ย แป๊บเดียวแหละครับ หลง
อย่างที่อย่างที่คนก็พูดกันต้นไม้เหมือนต้นไม้

แล้วคนไม่ชินพื้นที่ไม่มีการเตรียมตัวไม่รู้จัก ไม่รู้จักภูมิประเทศไม่มีคนนำทางอะ

อย่าว่าแต่ในป่าเลยฮะไอ้ป่าข้างทางสักห้าห้าสิบร้อยเมตรอะ

และคณะเนี้ยพอยิ่งเดินมันยิ่งลึกนะฮะ
แล้วจะไอ้คันจะอยู่จะหาจุดตั้งแคมป์มันก็มันก็ไม่มีเพราะว่าป่ามันรกมาก
ทางเดินยังแทบจะหาไม่เจอเลย
ทีนี้พอยิ่งมืดก็ยิ่งเสียขวัญเนี่ยคน

ไปกันใหญ่แล้วก็ไฟฉายก็มีคนละบอกสองกระบอกเนี้ย
ก็ค่อยๆเปิดกันไป
จนเขาบอกว่าเกือบจะสี่ทุ่มได้

แบบเสียขวัญอะหาจุดตั้งแคมป์ก็ไม่ได้ฮะ เขาไปเจอแสงไฟ
เขาบอกเฮ้ยไอ้เพื่อนผู้ชายอีกคนที่อยู่ข้างหน้าเขาบอก
เฮ้ย น่าจะมีบ้านคนว่ะมีแสงไฟเฮ้ยรีบตรงไปเลย
ก็เดินไปอีกสักประมาณสี่ห้าร้อยเมตรในป่าก็ก็ถือว่าไกลนะ
สิ่งที่เจอคือกระท่อมอืมกระท่อมชั้นเดียวฮะ
กระท่อมกลางป่า อ่า กลางป่า มีมีจุด ตะเกียงที่ใต้มีควันหุงหาอาหารเสร็จสับ
ถ้าปกติก็อย่างว่าถ้าคนดูหนัง หรือถ้าเห็นเนี่ย
ฉากที่กำลังจะเล่าเนี่ยบางคนถามไม่สงสัยกันบ้างเหรอ
แต่ณตอนนั้นนึกสภาพคนหลงป่ากำลังไม่รู้จะไปทางไหนเลย
เจอที่พึ่งก็ต้องเข้าไปหาก่อน นี่ก็ต้องมุ่งไปก่อนแล้วครับ
ก็ไปตะโกนร้องเรียกฮะมีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม อืม
พวกผมหลงป่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็คนที่ก็มีเสียงตอบกลับมาเป็นเสียงผู้หญิง
ต่อมารอแป๊บรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง อืม
มีเสียงคืดคาดอะไรอยู่เป็นประตูมันเป็นประตูไม้
แบบที่ต้องเลื่อนแล้วก็มันแบบเก่ามันไม่มีล็อกอะกวัก
เอามาขัดประตู พอเราจะเปิดกลางคืนก็ต้อง
ไอ้ท่อนไม้เนี่ยออกแล้วก็ค่อยเลื่อนเปิด คนที่ออกมารับคือผู้หญิง
สาวเลยอืมน่าจะยี่สิบกว่าต้นต้นอะ
อย่างมาก ก็แต่งตัวสาวชาวบ้านเรียบร้อย
แต่ก็แต่งตัวเรียบร้อยครับเพราะว่ามัดผม รัดอะไรเอวอะไรเรียบร้อยเลย
แต่ว่ากำลังทำงานอยู่ เขาบอกเป็นมีอะไรมีธุระอะไรบอกมา
เจ้าพวกที่มาก็บอกผมหลงทางขอค้างคืนหน่อยได้ไหมขอค้างแรมหน่อย อืม
บอกเข้ามาเลยเข้ามาเลย ยินดีต้อนรับ ครับ
ก็อย่างว่าขยกขยงเข้าไปในบ้าน ก็บ้านก็จะว่า
กึ่งเล็กกึ่งใหญ่ก็คนห้าคนก็เข้าไปได้อยู่นะครับ
บ้าน ก็ล้อมวงเขาเขาเตรียมหุงหาอาหาร
อะไรของเขาเตรียมไว้แล้วล่ะ อืม นี้

แต่ผู้หญิงคนนี้เขาสนใจอย่างเดียว
ไอ้พี่พี่คนเมืองมีอะไรติดมาบ้างไหมของกิน อ่าเดี๋ยวนี้ อ๋อของของกิน
คนในเมืองเขากินอะไรอะตาต้อมถาม มีอะไรติดมามั่งว่าอย่างเงี้ยเขาบอกหมูทำกับข้าวไว้เผื่อ
มารวมกันกิน ไอ้พวกนั้นเข้าป่ามามันก็ไม่มีของสดหรอกครับมันก็เป็นไอ้ขนมถุงอาหารกระป๋องเบียร์
ผลไม้อย่างเงี้ยมันก็เอามากองกันคนนั้นเขาก็ยืนดูนะยืนดูส่อง เนี่ยแหละโอ้ของกินเยอะเฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยพี่ชี้ถามแปลกดีเนาะไอ้นี่อะไรเนี่ย อ่าก็ถามถามกันก็ไปก็บอกไอ้นั่นไอ้นี่
คุยกันคุยกันเสร็จสับเรียบร้อยก็ เริ่มทานอาหารกันก็เริ่มแกะขนมแกะเบียร์กิน
ทีเนี้ยไอ้ตัวผู้ชายเพื่อนผู้ชายสองคนอะ มันกินเบียร์เข้าไป ครับ
มันเริ่มเมาได้ที่ทีเนี้ยคนพวกนี้มีข้ออ้างนะฮะ เวลาเมา เอาแล้วไงอืม อืม
ก็เริ่มกอล้อกระติกผู้หญิงคนนั้นเจ้าของบ้านเริ่มแล้วเริ่มจะเข้าโอบเข้าหาโอเอาละ
คนเมาอะนะฮะเอาแล้วมีข้ออ้างแล้วเคนจิไม่ทันได้ห้ามอะไรเลยนะฮะ
แต่ตั้งใจจะห้ามแล้วล่ะว่าตอนนั้นอะมีเสียงโคร่มพังเข้ามา อืม
เสียงคนคนบุกเข้ามาในบ้าน เป็นคนที่บุกเข้ามาเป็นคุณลุงรูปร่าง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

ทีนี้พอเริ่มเข้าที่ประสาทเริ่มกลับมา
เฮ้ยบรรยากาศรอบข้างมันเปลี่ยนเลย
จากกระท่อมที่อุ่นมีอะไรอุปกรณ์พร้อมเพียงอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ยังก็ออกมาจากบรรยากาศมาคู่งั้น
มันกลายเป็นเหมือนเหมือนคุณเคนจิตอนนั้นลงไปอยู่ใต้ดิน
คือผนังข้างบนเนี่ยมันเป็นมันเป็นเพดานดินอะ
เหมือนเราลงไปห้องใต้ดินอย่างนั้น

ทีนี้ไอ้ไอ้ไฟที่ว่าสว่างอยู่ในบ้านเมื่อกี้เนี่ยมันเหลือเป็นกองไอ้กองไฟ

ที่ยิงโดนยิงเมื่อกี้นะ โดนยิงล้มลงเมื่อกี้เนี่ยไม่อยู่แล้ว ลุงแกก็ มันหนีไป
ได้เฮ้ยแกก็หันมาหาคุณจีเฮ้ยเอ็งมาช่วยพาเพื่อนแกออกไป
เพิ่งจะตั้งสติได้หาทางออกหาประตูที่เข้ามาเมื่อกี้ครับปรากฏหาประตูไม่เจอ อืม
มันเป็นโพรงอะแบบประมาณคนคนเดียวรอดผ่านได้อะ
ต้องคานออกมา คุณจิตก็คานไปก็งงไปว่าตอนมาไม่ได้เข้ามาอย่าง
นี้อะ ตอนมากูเดินเข้าประตูมาแกเขาคิดในใจนะ
พอแกคลานออกมาได้ มาถึงข้างนอกยิ่งงงหนักเข้าไปอีก ครับ
พอมองกลับเข้าไปอะกระท่อมที่อยู่ตรงเมื่อกี้เนี่ย
มันเป็นเนินดินธรรมดาเองอืมเนินดินแล้วมีโพรงไอ้ที่แกรอดออกมา
แล้วข้างบนก็เป็นกิ่งไม้อะไรก็สูงสูงขึ้นมาครับ
ก็เพื่อนแกก็คลานกันออกมาทีละคนสองคนจนลุงแกก็เดินตามออกมา อืม
เคนจิก็ไม่รู้อะไรตั้งสติมาน่ะงงไปหมด
ลุงมันเรื่องอะไรเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลย ลุงก็บอกเฮ้ยอย่าเพิ่งพูด
ตามรอยนี้ไปก่อน แต่บอกเห็นรอยเลือดอยู่ข้างหน้า อืม อืมอืม
ตามไปดูก่อนว่ามันเป็นตัวอะไรพวกเองตามเข้ามาก่อน

ก็สรุปก็เดินกันไปเป็นคณะนะตรงลุงในพรานก็ถือคบไฟไป
สะพายปืนเดินนำหน้าส่องส่องไอ้รอยเลือด

ก็แกะรอยกันอยู่ประมาณสองชั่วโมงในป่า
จนนำไปถึงตีนเขาลูกนึง
ตีนเขามันมีโพรงเล็กอยู่ซึ่งไอ้รอยเลือดมันก็นำเข้าไปในโพรง อืม
เปิดโพรงให้มันกว้างขึ้นหน่อย
เสร็จแกล้วงมือเข้าไป อืม ล้วงเข้าไปสักพัก
แกดึงสัตว์ตัวนึงออกมา เออ
สัตว์ตัวในตัวเป็นสัตว์มีขนสี น้ำตาล ครับ

ทั้งดิ้นทั้งแยกเขี้ยวไอ้เล็บก็จะตะกุยหาแก อ่า

กิคล้ายๆกับแบล็คคูณอะ ถ้า

ไอ้เนี้ยเขาเรียกมุจินะ

อีกทีดิ เองไม่เคยได้ยินเหรอลุงมุจินะเออหรือ
พวกเองจะเรียกไอ้หมีน้ำผึ้ง อ่า เอายิ่งงงหนักเข้าไป ตัวอะไรว่าหมีน้ำผึ้ง
ครับ จนเพื่อนในคณะบอกอ๋อไอ้เนี่ยที่ฝรั่งเขาเขาจะเรียกแบทเจอร์
อ๋อตัวแบทเจอร์อ่า แต่ในความเป็นจริงสภาพความเป็นจริงอะ
มันก็คล้ายคานุกินะครับ มันก็ไม่เหมือน fracture ของฝรั่งเลย
ไม่เหมือนเลยสักนิดเดียวลายก็ไม่เหมือนแล้ว ตัวนี้มันตัวสินะ
คือไอ้เจ้ามูจินะเนี่ย ถ้า คนญี่ปุ่นดูดีๆเนี่ย
คนญี่ปุ่นก็แยกไม่ออก เพราะรูปร่างมันจะคล้ายกัน
มันจะตัวประมาณตัวประมาณหมาหมาขนาดกลางน้องหมาขนาดกลาง
ครับแต่ขามันจะสั้นยาวต่างกันตัวมูจิน่าขามันจะสั้น
แต่ตีนมันจะแบนแต่เล็บมันจะยาวเดี๋ยวแต่ว่าพอดูจริงจริงอะ
ทั้งธนุกิทั้งมุจิน่ารูปร่างขนาดพ
พอกันเลยฮะลอง เปรียบเทียบดูฮะ มันต่างกันนิดเดียวเอง ครับผม อืม อืม อืม
แกบอกแกไม่รู้จักครับ แกเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยตัวกิน
เนี่ย อืม อ่าพอลุงแกจับได้แกก็เอาพวกเองดูซะ อืม
เนี่ยผู้หญิงที่พวกเองจะลวนลามเมื่อกี้ ตัวเนี่ย ฮะ เอ้ย
ยายบอกตัวนี้แหละ เมจิก็ไม่เชื่อหรอกแต่ก็ดูจริงๆอะ
มันมีแผลถูกยิงครับมันมีแผลถูกยิงอยู่ที่ท้องอืม
เลือดยังไหลอยู่เลยครับแต่แรงมันยังดีมากเลยนะ
มันยังลิ้นสู้อยู่เลยแกบอกยังไม่เชื่อใช่ไหม
เองลองเข้าไปดูในโพรงมันดิ อืม ลุงเจนจิแกก็ลองส่องเข้ามาในโพรง
สิ่งที่อยู่ในโพรงปกติรังสัตว์มันจะต้องประเภทแบบ อ่ายังไง
สาบสัตว์ สาบสัตว์เหม็นงูเหม็นขี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่รังเจ้าตัวเนี้ยสะอาดมากเลย มีกลิ่นสาบนิดเดียวเอง
แต่สิ่งที่อยู่ข้างในอะมีทั้งหาย มีทั้งถังไม้ไอ้ที่เขาใช้เก็บไอ้มิโซ
อ่าซอสซอสมิโซ อ่าอ่า อ่า อ่ามิโซเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นนะ เต้าเจี้ยวญี่ปุ่น
บางอันก็มีถังไม้แบบที่เขาหมักเนื้อ อืม แล้วมันยังมีไอ้พวกถ้วยโถชามอะไรเต็มไปหมดเลย อืม
ที่สำคัญคือมีทั้งอาหารกระป๋องสมัยใหม่ อืม แล้วก็ยังมีไอ้ขนมถุงกับเบียร์ที่เพิ่งเปิดเมื่อกี้
เนี่ย รู้ได้ไงว่าเพิ่งเปิดเมื่อกี้ขนมมันยังอยู่ในถุงเลย
ครับ กลิ่นยังดีอยู่เลยแล้วเบียร์ก็เบียร์ที่เพิ่งเปิดเมื่อกี้เนี่ย
อย่างตอนนี้ อืม แกบอกเนี่ย ปกติน่ะ มันจะหลอกเอาแต่ของกินพวกเอง
อ๋อ ปกติไอ้ตัวนี้มันจะชอบหลอกเอาของกินคนที่เดินผ่านไปผ่านมาหลงทางมา
พกของกินมาก็จะเอามาเก็บไว้แค่นั้นครับอ่า
คืออย่างมากตัวมุจินะเนี่ย
ก็แปลงร่างมาหลอกคนได้เหมือนกับพวกตำนานจิ้งจอกกับพวกทานุกินี่แหละ ถ้าพวกนี้มันจะเป็นพวกทานุกิพวกจิ้งจอก
ใช่มันมีคนเขาเชื่อว่าสามารถแปลงมาหลอกได้

เพราะว่าเรื่องเล่าหรือตำนานที่บันทึก
จริงก็มีน้อย ครับ บางคนก็ไม่รู้จัก อืม
อืมแถบเนี้ยเขาเรียกเขาจะเรียกศัพท์เขาจะเรียกอ่า
โยมันจะไปสับสนกับโยไคอีกตัวหนึ่ง พี่แจ๊คกับท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยิน
โยไคตัวนี้ ผีไม่มีหน้า อ่า อะเคยเคยเคยเคย
ผีไร้หน้าผีไร้หน้า ที่ชอบ ลบหน้าแล้วมาหลอก
ปกติผีไม่มีหน้าเขาจะเรียกนกเประโบ อ่า แต่อย่างจังหวัดอิวาเตะเนี่ย
บางคนเขาเรียกผีไม่มีหน้าว่ามูจินะ เพราะเขาเชื่อว่า
ไอ้ผีไม่มีหน้าคือตัวมุจินะแปลงมาหลอก บางทีมันก็สับสนกันแบบนี้ อ๋อ
ครับ แล้วเรื่องเรื่องคนก็รู้จักน้อยเพราะว่าอย่างที่บอก
ลุงไม่ช่วยอะเออทำไมลุงเพิ่งเข้ามา ลุงเลยบอก
คำตอบของลุงแกคือแกอยากเห็นคนเมืองโดนหลอก
แค่นั้นเลยคือแกเห็นอยู่แล้วว่าโดนหลอกเข้าไปในนั้น
แกบอกแกเห็นตั้งแต่พวกเองเดินหลงกันอยู่ในป่าแล้ว
แล้วก็พอเดินเข้ามาในโพรงแกรู้แล้วก็จะต้องโดนไอ้พวกนี้ต้องโดนตัวอะไรหรอก
ตอนนั้นแกก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นตัวอะไรแต่แกรู้ว่าแถวเนี้ย

แกก็ซุ่มอยู่ที่โพงแกบอกว่าแกกะจะรอดูคนเมืองวิ่งร้องแรกแหกกระเจิงโดนหลอก
หรือไม่ก็ทำหน้ามึนมองว่าตัวเองก็โดนอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย

เห็นว่าเอ้ย กำลังไปลวนลามไอ้อสุรกายตัวเนี้ยสัตว์ประหลาดตัวเนี้ย
แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดอ่าปกติมันอาจจะไม่เป็นอันตรายก็จริง
แต่ถ้ามันถูกคุกคามขึ้นมาสัตว์ทุกชนิดนะฮะ
มันพร้อมจะดุร้ายพร้อมจะป้องกันตัวแหละครับ
ทีนี้แกก็ต้องเลือกช่วยคนไว้ก่อนก็เลยออกมาแบบนี้
อืม แกก็จัดแกก็จัดการมัดไงมัดขามัด
มัดขามัดปากให้เรียบร้อยเลย เสร็จแล้วก็อาจับใส่กระสอบ
ระหว่างทางแกแกก็บ่นของแกไปเรื่อยครับพวกเอง
มาเข้าป่าอุตริเข้าป่าหน้าเนี่ย

แถบเนี้ยมันอันตรายคนพื้นที่ยังหลงเลยแล้วเนี่ยที่เองบอกกันว่า
กล้าเข้ามาเพราะว่าหมีกับงูมันจำศีลใช่หมีกับงูจำศีล
แต่อย่างอื่นมันก็ยังหากินอยู่ อืม แล้วอย่างอื่นก็ไม่รู้ว่าอะไรมั่งอะ ครับ
สิ่งลี้ลับในป่ามันมีอีกเยอะแกบอกคนแถวเนี้ยเขาไม่กล้าเข้ามาหรอกป่า
หน้าเนี้ยข้ายังไม่กล้าเข้ามาดึกลึกขนาดนี้เลย คือเนี่ยขนาดคนพื้นที่ยังหลงเลย
ถ้าดวงดีหน่อยก็ตามเจอแต่ดวงซวยกว่านั้นนิดนึงก็ได้ศพกลับไป
หนักกว่านั้นคือสาบศูนย์หาตัวไม่เจอ โดนมาเยอะแล้ว ตายหาย
เขาบอกแถวเนี้ยหน้าเนี้ยไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกพวกเองโชคดีนะเจอแค่แค่มุจินะนี่เองสบาย
ก็เลยพอเดินกลับมาออกมาตรงส่งถึงตีนเขาได้เรียบร้อย แกก็ชี้ทางบอก
เดินไปตามทางเนี้ยเดี๋ยวเองพวกเองจะเจอไอ้ป้อมป้อมตำรวจประจำหมู่บ้าน ครับ
ไม่หลงหรอกเดินตามทางถนนมันเป็นถนนละ อืม
บ้านเนี้ยเหมือนกันว่างก็แวะมาหาแล้วกัน
เสียงเปลี่ยนชนะลุงเมื่อกี้ยังดุอยู่เลย อะก็บอก อืม
อ่าตามนั้นเดี๋ยวข้าก็แยกไป
คุณเคนจิกับคณะก็ลงจากเขามาได้อืม

เราเองทักอย่างนี้ก่อนเลย

พอมาถึงบอกว่าเจอลุงพรานสันจิขึ้นมาเนี่ย
อยู่อยู่คุณตำรวจทุบโต๊ะพังโมโหขึ้นมาเลยด่าแรงเลยแหละ
ด่าเปลี่ยนสรรพนามเลยแหละเป็น หนักกว่านั้นอีกครับ มึงกูเลย
หยาบกว่านั้นอีก คือบอกอย่ามาล้อเล่นนะเฮ้ย
ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องตลกนะแกยังเคนจิแกก็งง
ผิดอะไรวะเนี่ย เรื่องอะไรคุณตำรวจ บอก เรื่องที่เนี่ย
คนแถวนี้เขานับถือแกนะ อ้าวเราจริงๆก็เหลือหลากันเหลือหลากัน อ่าอ่า
ก็คือเอาก็ผมเพิ่งเจอเนี่ยแกเพิ่งช่วยผมออกมาจาก
ลุงสันจิจะตายไปห้าปีแล้ว อ๋อห้าปีแล้ว อืม
ปิดปิดปากหุ่นประมาณนี้ สวมหนังหมีอะไรก็พูดไป
มันจะผิดยังไงกูเพิ่งจะเจอกันอยู่เมื่อกี้ อ่า
อ้าวคุณตำรวจบอกอย่างนี้ใช่ไหมงั้นตามมาที่บ้านไม่เชื่อก็ อืม
พอตามมาถึงที่บ้านคุณตำรวจเพราะว่าจริงๆแล้วคุณตำรวจคนนี้
แกเป็นหลานคุณสันจินี่แหละครับคุณสันจิแกเป็นลุงมีศักดิ์เป็นลุงของคุณตำรวจเนี่ย
ก็พอเข้าไปถึงในบ้านก็เจอแท่นวางมีรูป
รูปลุงสันจิที่เจอกันอยู่เมื่อกี้เนี่ยหน้าแบบนั้นไม่ผิดแล้ว
ยังไงก็ดูไม่ผิดครับแล้วไอ้ชุดหนังหมีที่แกห้อย
ที่หลานแกห้อยไว้นะสะพายกับปืนไว้นั่นน่ะยังไงก็ไม่ผิดครับ อืมอืม
เนี่ยผมเพิ่งเจอจริงเนี่ยเพิ่งจะเจอ แกเพิ่งมาช่วยพวกเราออกมาเนี่ย

เลยเนี่ยเขาจะอยู่ในป่าเลย เขาจะใช้ชีวิตเป็นคนภูเขาเลย
สมัยก่อนอะเขาจะฉะนั้นคนที่เป็นมาตากิจริงจริงอะ
แกช่วยคนมาเยอะคนหลงป่าคนไปติด
โดนประสบเหตุแล้วเนี่ย
แกแกะรอยช่วยเขาหมดแหละช่วยมาหลายสิบคนแล้ว อืม
วันหนึ่งก็ต้องเจอของแข็งอะ อืม
จะโดนหมีทำร้ายอ๋อ คือประมาณว่าหมีแก่ หมีแก่พรานเก่าอะสู้กันแล้วมันเจ็บทั้งคู่
แกก็ไปนอนเจ็บอยู่เขา รู้สึกว่า จะขึ้นเขาหากันเกือบอาทิตย์อะ
กว่าจะเจอแก ครับ ก็พอเอาลงมาก็กว่าจะเอาแกลงมาจากเขาได้
ก็นึกสภาพแกก็อายุมากแล้วแก จะแปดสิบแล้วมั้ง
ยังไปว่าเจ็บอีกแล้วไปนอนเจ็บขยับไม่ได้ไม่ได้กินอะไรมาสี่ห้าวันอย่างเงี้ย
แล้วไปนอนหนาวอยู่ในป่า ครับ แล้วก็ถือว่าแกอึดนะ
อึดก็ทนได้หลายวันแต่ว่า มันไม่ทันสภาพคือมันสาหัสมากเลย ครับ
ก็เอาลงมาแกก็เสียอยู่ตรงตีนเขานะจุดนั้นแหละครับจุดที่คน
เส้นไปวาง อ๋อ เส้นวางนั่นแหละครับ คุณเคนจิแกก็นึก ตรงนั้นไม่ใช่คนตายเยอะแต่แกนะ
แกบอกว่าตอนที่แกเจ็บแล้วโดนหามลงมาก็มีคนถามแกคุยกันนะ
ล้อเล่นกับแกนั่นแหละเฮ้ยฉันลุงถ้าลุงตายเนี่ย
พวกผมตั้งศาลให้เอาไหม ลุงแกบอกเฮ้ยไม่ต้องตั้งศาลอะ
ไม่อยากมาไม่อยากมาเป็นเจ้าที่เจ้าทางนี่แกพูดก็ขนาดแกเจ็บหนักหนัก
ก็ยังคุยเล่นตลกนะก็เลยเขาไม่สร้างสารให้
แล้วก็มาไหว้กันด้วยแบบวิธีเนี้ย ก็เกือบเกือบจะเป็นเจ้าที่แล้วล่ะ
แต่สภาพเนี่ยเกือบเป็นเจ้าที่ เพียงแต่ว่าไม่ต้องอยู่ในที่ที่ถูกกำหนดไว้แค่นั้นเอง
ไม่มีศาล ไม่มีไม่มีพิธีบวงสรวงอะไรแบบศาลเจ้านะ แกอิสระเลย
ก็ง่ายง่ายเรียบง่ายครับ เกณฑิแกก็เลยแกก็คุยกับเพื่อนอะ
เอาเหล้าไปไหว้แกเถอะ อืม สัญญากับแกไว้แล้ว ครับ
เลยยกยกเครื่องเส้นเนี่ยไปไหว้ อืม
ระหว่างแกที่ไหว้อยู่เนี่ย คุณเคนจิบอกว่าเสียงคุณซันจิแกยัง
อ่าลุงสันจิเนี่ยยังลั่นในหัวเลยเสียงหัวเราะเออเออเออของ แกเนี่ย อา

ผมว่ามันเป็นเรื่องแปลกอืมมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องเฮ้ย
ฟังแล้วสนุกสนุกนะคือถ้าเปิดใจฟังเรื่องเนี้ยมันมัน
มันสนุกจริงจริงมันสนุกกับ กับสถานการณ์ที่ทั้งห้าคนจะต้อง
จับพัดจับผูเข้าไปข้างในเพียงเพราะว่าเบื่อกับไอ้การตั้งแคมป์
เดิมอะอยากจะลองให้มันลึกมากกว่าเดิมซะหน่อยก็เดินเข้าไป
ปรากฏว่าอย่างที่คุณพีเคบอกคือไม่มีการเตรียมตัวไม่รู้ทิศ
ไม่รู้เหนือไม่รู้ใต้คือไม่รู้จะเดินไปไหนเดินไปตามสัญชาติยาน
เรื่อยผลสุดท้ายหลงหลงแล้วก็ไปเจอเรื่องอย่างที่คุณพีเค
เล่าเฮ้ยสถานการณ์แบบเนี้ย มันเกิดขึ้นได้ ทั่วโลกสำหรับคนที่
อยากจะเดินเข้าไปในป่าคือป่าจริงนะป่าที่ไม่ใช่อุทยานแห่งชาติ
เขากำหนดไว้ว่าเฮ้ยให้ไปตั้งแคมป์ตรงนี้อันนั้นปลอดภัย
แต่จะมีบางคนที่อยากจะเพิ่มเลเวลตัวเองเข้าไปในป่าเคยมีคนโทรมา
เล่าเรื่องในที่ที่ที่อเมริกา เข้าป่าไปอย่างเงี้ยหลงเหมือนกันครับ
หลงไปแล้วก็เจอเหมือนกับเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานนะครับ
แล้วก็มาตามเอาชีวิตและแต่ละคนก็ค่อยหายไป
ซึ่งในแต่ละปีต่างประเทศเนี่ยผมว่าญี่ปุ่นก็ไม่น่าจะแพ้กัน
มีคนหายเข้าไปในป่าเยอะมาก หายแบบสาบศูนย์หาไม่เจอ เยอะมาก
เพราะประเทศเขาเนี่ยอย่างเป็นเกาะเห็นอย่างเป็นประเทศหมู่เกาะเลย
เขาจะไม่มีทรัพยากรป่านะ อย่างอย่างป่าที่เล่าตอนเนี้ยทางที่เขาเรียกว่าเทือกเขา
ชิรากามิเนี่ยตอนนี้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
ป่ามันสมบูรณ์มาก โอ้โหแล้วยิ่งป่าสมบูรณ์ยิ่งน่ากลัว
และขนาดเจ้าหน้าที่เขาเข้มงวดนะครับเจ้า หน้าที่ป่าของเขาเข้มงวดมากอืม
ป่าตรงไหนจริงตั้งแคมป์ได้ตรงไหนตั้งแคมป์ไม่ได้เขาจะกั้น
แต่ยังว่าพอกั้นมันก็ยังจะมีแหละ พอแหละยิ่งกั้นยิ่งชอบแบบอยากเลย
อยากเลยขอบเขต ถูก ยิ่งห้ามยิ่งยั่ว และสิ่งลี้ลับในป่าทุกทุกที่ยังมี อืม
จริงอันนี้ผมเชื่อ ไม่ว่าไม่ว่ามันจะเป็นผีหรือปีศาจไม่ว่าเพราะว่าเรายังไม่รู้
ด้วยซ้ำมันเป็นอะไร มันมันนอกเหนือการสำรวจของมนุษย์จริงๆนะฮะ
ผมว่าป่าน้องน้องมหาสมุทรซึ่งเราสำรวจได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ได้แค่หลักแบบหน่วยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองแต่ในป่าผมก็เชื่อว่ายังไงก็สำรวจยาก
สำรวจไม่หมดหรอกและความลี้ลับที่มันอยู่ในป่ายังมีอีกเยอะ
นี่เรากำลังพูดถึงสิ่งลี้ลับเรากำลังพูดถึงสัตว์อันตรายหรือสัตว์แปลก
อยู่ในป่าด้วยนะเพราะฉะนั้นฟังเรื่องนี้ไว้อย่างที่บอกตั้งแต่แรกคุณผู้ชมครับ
เรามาฟังเพื่อเอาความบันเทิงเพื่อเหนือจินตนาการ
แล้วก็ให้รับรู้ว่าไม่ใช่แค่บ้านเราที่มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับตำนานผีหรืออะไรพวกนี้
ต่างประเทศเขาก็มีความเชื่อลักษณะคล้ายกัน โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น เชื่อหนักกว่าเราอีก
เขาอินกับทุกเรื่องที่มันเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับ เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของ โยไค
ใช่ไหมเรื่องของปีศาจอะไรพวกเนี้ยเขาเขาอินมากมากเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่
เขาเรียกว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะทำให้แต่ละคนรู้สึกว่ามันมันดูงมงาย
ไม่ใช่อย่างนั้นเราเปิดโลกฟังเรื่องพวกนี้เยอะมันก็จะได้ความสนุกไปอีกแบบหนึ่ง
และนี่คือเรื่องราวของคุณ พี เค ครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าป่าพิศวงกับพรานลึกลับ
วันนี้ขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันคุณพีเค ขอบพระคุณนะ ครับครับ อืมครับ
เหมือนกันคุณผู้ชมครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์แบบนี้อย่างที่บอกคือเราเปิดกว้างมากเลยนะครับ
ไม่ใช่แค่ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองไปได้ยินได้ฟังมาหรือเป็นตำนานหรือเป็นสิ่งลี้ลับที่
เฮ้ยอันนี้แปลกอยากจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
อยากจะมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้รับฟังกัน
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทางทีมงานของเราประมาณสักร้อยกว่าชีวิตตอนนี้
รอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และเหมือนเดิมครับสัปดาห์หน้าสี่ทุ่มวันศุกร์
เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
ไซโยนาราไซโยนาราไซโยนารา สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับราย
สถานีผีดุในเพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ